ไปดูคู่นี้กันบ้างเขาก็ห่วงลูกไม่แพ้กันนะฮะ
น้องอารันค่ะน้องอารันเป็นลูกชายของคุณโอปอ
คุณโอปอลมีลูกฝาแฝดชื่ออลินกับอารันนะคะ
แต่ว่าน้องอารันเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นักค่ะ
หลังจากให้กำเนิดลูกแฝดหญิงชายนะคะน้องอลินแล้วก็น้องอารันค่ะ
ทำให้คุณแม่คนเก่งโอปอลปานิสรารับงานบันเทิงน้อยลงนะคะ
เนื่องจากว่าเธออยากจะทุ่มเทเวลาเพื่อเลี้ยงลูกทั้งสองคนให้เต็มที่ค่ะ
ล่าสุดคุณแม่สุดแซ่บบอกเลยเรื่องสุขภาพของลูก
ว่าก็มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็สุขภาพร่างกายของน้องนั้นก็แข็งแรงขึ้น
ส่วนอาการป่วยที่หลายคนกังวลของน้องอารันลูกชายมีภาวะลิ้นหัวใจตีบ
ซึ่งคุณโอปอลเองบอกว่าแหมก็กังวลนะรวมไปถึงคุณโอ๊คด้วยก็มีความกังวลด้วย
แต่ว่าเขาได้รับคำยืนยันจากทีมแพทย์ถึงขั้นตอนการรักษา
เชื่อว่าจะรักษาน้องอรันให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ

แล้วก็กลับขอโทษพี่สื่อมวลชนด้วยในฐานะเป็นแม่เนี่ย
เราเคยสัมภาษณ์ว่าอลินเป็นหัวใจรั่ว

แต่ดิฉันมีความรู้ทางการแพทย์ต่ำ สามีตำหนิ

เรื่องหัวใจมันเป็นเรื่องเล็กน้อยทำบอลลูนก็หายอะไรอย่างนี้

ลูกเรานอนคว่ำเรายังนั่งเฝ้าเลย
อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรลูนหัวใจ

แล้วก็ดูแลเท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุด
ตอนที่น้องคลอดเนื่องจากเขาคลอดก่อนกำหนดสามเดือนเนี่ย
เราเตรียมใจไว้หนักมากเรื่องภาวะแทรกซ้อนใด

สิ่งเดียวที่เขาเป็นก็คือแค่ลิ้นหัวใจตีบ
ซึ่งดันเป็นลิ้นหัวใจในห้องที่รักษาง่ายที่สุด
ไม่ได้รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกว่าโอเคสู้

พอน้ำหนักถึงเกณฑ์กำหนดก็ทำได้เลยค่ะ